มีปัญหาลักษณะแบบนี้ไหมคะท่านรองอธิบดีว่า
อาจจะเป็นลูกชายลูกสาวลูกเขยลูกสะพ้ายใดก็แล้วแต่นะคะ
ลูกหลานไปลงชื่อในฐานะที่เป็นเจ้าของ
ทั้งที่จริงแล้วเจ้าตัวอาจจะไปทำงานต่างจังหวัด
แต่ว่าอาจจะเห็นคุณพ่อคุณแม่ลำบากจะต้องไปลงทะเบียนเองต้องจัดการเอง
คือแบบนี้เท่ากับว่ากลุ่มคนแบบนี้
อาจจะไปเสียสิทธิ์ในเราไม่ทิ้งกันก็ได้เพราะอาชีพจริงที่เขาทำจริงเขาไม่ใช่
แต่เหมือนแบบไปใช้ชื่อเพื่อลงทะเบียนเองเพราะว่า
ในการลงทะเบียนไม่ได้ระบุว่าต้องเป็นชื่อเจ้าบ้านเท่านั้น
ถึงจะไปเป็นคนที่ลงทะเบียนเกษตรกรได้ถูกไหมคะถูกต้องค่ะ
ถูกต้องค่ะนะคะตอนนี้เนี่ยทางกรมเสริมการเกษตรมันพามาตั้งแต่เราไม่ทิ้งกันนะคะ
ทางกรมส่งเสริมการเกษตรเนี่ยก็พัฒนาหน้าเว็บไซต์นะคะ
ท่านสามารถคีย์เลขนะคะ สิบสาม หลักนะคะ แล้วสามารถกดค้นหานะคะ
ระบบจะฟ้องขึ้นมาเลยว่าท่านมีสถานะเป็นเกษตรกรหรือไม่นะคะ
มีสถานะเป็นหัวหน้าครัวเรือนหรือสมาชิกในครัวเรือนนะคะ
แล้วก็เพิ่มช่องทางนะคะอันนี้ตั้งแต่ตั้งแต่กระทรวงการคลังประกาศ
การตัดสิทธิ์การเป็นเกษตรกรนะคะทางทางกรมส่งเสริมการเกษตร
ก็เปิดหน้าเว็บนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้ท่านเนี่ยสามารถมาตรวจสอบสถานะนะคะ
แจ้งยกเลิกสมาชิกในครัวเรือนของท่านได้นะคะ
แต่การเป็นหัวหน้าครัวเรือนนะคะถ้าท่านจะไม่เป็นแล้วนะคะ
ท่านต้องไปติดต่อที่สำนักงานเกษตรอำเภอเท่านั้นนะคะ
แต่ถ้าเป็นสมาชิกในครัวเรือนสามารถยกเลิกการเป็นสมาชิกในครัวเรือนได้ค่ะ อ๋อ
มันก็จะมีความซับซ้อนกว่านิดหน่อยเพราะว่าการขึ้นเหมือนกับเอาตัวเองเป็นหัวหัวชื่อนะคะ
มันก็จะต้องแก้แบบที่เอกสารเยอะหน่อยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ท่านรองค่ะ เชิญท่านค่ะ
เชิญท่านค่ะ ค่ะมันมีประเด็นอีกอันหนึ่งนะคะ
อย่างที่บอกว่าถ้าท่านปรับปรุงเป็นเกษตรกรที่เป็นรายเดิมแปลงเดิมนะคะ
ค่ะท่านค่ะที่มีอีกสองคำถามคร่าวนะคะณตอน
ซึ่งอันนี้คือไม่อยู่ในอำนาจที่ทางเกษตรจะเป็นคนตอบถูกไหมคะต้องเป็นคลังเป็นคนตอบใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เรียนถามแบบ ค่ะ

คือมันพอจะเห็นนโยบายหรือยังคะท่านรองว่า
คือการได้รอบนี้เนี่ยคือได้เพราะโควิด
หรือได้เพราะภัยแรงของปีนี้คะ?
ค่ะก็ต้องนำเรียนอย่างนี้นะคะ
ในส่วนของถ้ามีการเยียวยาในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ
ก็คงต้องเป็นหลักการเดียวกันนะคะ
ในระดับของการช่วยเหลือในทุกกลุ่มคนนะคะ
ถ้าถามความเห็นนะคะก็ต้องเป็นไปอย่างนั้นนะคะ
เพราะว่าด้วยสถานการณ์ภัยแรงเนี่ย
ถ้าอย่างที่บอกนะคะมันมีการช่วยเหลือ
ตามระเบียบกระทรวงการคลังอยู่แล้วนะคะ
ถ้ากรณีเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่การประกาศเขตภัยแล้งนะคะแล้ว
แล้วผลผลิตของท่านเสียหายจริงเสียหายสิ้นเชิงนะคะ
เสียหายสิ้นเชิงท่านมีสิทธิ์ได้รับการช่วยเหลือนะคะ
ตามระเบียบกระทรวงการคลังไม่เกินสามสิบไร่ต่อครัวเรือนต่อรายอะค่ะ
คือจริงภัยแรงมันเจอได้บ่อยอยู่แล้วใช่ไหมค

ซึ่งเรียนลองถามเป็นความรู้แบบนี้ค่ะท่านรองอธิบดีถ้านะคะถ้า
พี่น้องเกษตรกรที่รับผลกระทบจากโควิดมันเป็นด้านไหนคะ
โดยรวมนะคะก็คงเป็นความเดือดร้อน
ใกล้เคียงกับทุกคนไม่ว่าจะประกอบอาชีพ
ใดเนาะตอนนี้นะคะ
ก็คือค่าใช้จ่ายรายได้มันไม่ balance กันนะคะ
ก็คงเป็นหลักแบบประมาณนี้นะคะของทุกคนที่ตอนนี้
ที่คนที่ไม่ได้รับเงินเดือนประจำนะคะ
มันก็เป็นผลพวงด้วยสถานการณ์นี้ไปหมดเลย
ซึ่งการจ่ายถ้าจะเกิดขึ้นเนี่ย
เขาต้องพึ่งจากรายชื่อที่ลงไว้กับกรมส่งเสริมถูกไหมคะ

จะไปในลักษณะของครัวเรือนใช่ไหมคะ
โดยที่ไม่ได้เกี่ยงว่าครัวเรือนนั้นมีจำนวนเท่าไหร่ถูกไหมคะท่าน
โดยหลักนะคะการช่วยเหลือภาครัฐที่ผ่านมา

โดยหลักการช่วยเหลือภาครัฐที่ผ่านมานะคะ
ให้เป็นครัวเรือนค่ะลายครัวเรือนค่ะ

แล้วปีนี้เนี่ยปีนี้เนี่ยจะมีการจ่ายในกรณีเจอภัยแรงอีกไหมคะ

กลับไปที่อย่างที่คุณที่เรียนคุณจอมขวัญตอนแรกนะคะ
ในเบื้องต้นว่ามันมีการช่วยเหลือกรณีผลผลิตทางการเกษตร
เสียหายสิ้นเชิงแล้วอยู่ในเขตประกาศภัย
ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะ
ก็ได้รับสิทธิ์การช่วยเหลือเยียวยาต่อไล่นะคะ
ถ้าเป็นข้าวก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาทอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อันนี้ก็
ยกตัวอย่างอันนี้คือผลผลิตได้รับการเสียหายสิ้นเชิงนะคะ
ลูกข้าวแล้วไม่ได้เลยนะคะไม่ได้เลยเก็บเกี่ยวข้าวไม่ได้เลย
อย่างนี้นะคะก็จะได้รับการช่วยเหลือตามระเบียบกระทรวงการคลังอยู่แล้ว
ค่ะเอ๊ะขออีกหน่อยค่ะท่านแล้วคือในส่วนของภัยแรงเนี่ยมีวิธีปฏิบัติอยู่แล้ว
ซึ่งแปลว่าถ้าสมมุติเงินตัวนี้ซึ่งต้องแล้วแต่คลังนะคะแล้วก็คอลโมด้วย
ออกมาในกรณีโควิดเนี่ยนะคะถ้ามีที่ไหนเจอแรงอีกเนี่ย
ก็จะได้รับสิทธิ์นั้นไปอีกแต่ว่าแน่นอนฉันทราบว่าไม่มีใครอยากได้สิทธิ์นี้นะคะ
แต่จะมีของ แต่จะมีของแรงอีกก้อนหนึ่งถูกไหมคะ ใช่ถูกต้องค่ะ
ค่ะใช่ค่ะ แล้วแล้วก็จะมีเตรียมไว้ในกรณีเรื่องของประกัน
ประกันรายได้ถูกไหมคะจะจะต้องมีอีกไหมคะ เอ่ออันนี้ก็ต้องอยู่ที่นะคะ
ตอนนี้มันตอบไม่ได้เนื่องจากว่ามันต้องดูสถานการณ์นะคะ
ว่าในพืชไหนที่มีปัญหาราคาสินค้าที่รัฐจะต้องลงมาช่วยเหลือเกษตรกรหรือไม่นะคะ
ก็คงคงบอกตอนนี้ไม่ได้มันต้องที่มองสถานการณ์นะคะ
แล้วก็คาดว่ามันจะมีปัญหานะคะ หรือในสถานการณ์นั้นๆ มันเกิดเสีย
มันเกิดความเสียหายแล้วนะคะก็จะต้องมีมาตรการรัฐลงไปช่วยอะค่ะ